คือขับมาไม่รู้ว่าถนนลื่นหรืออะไรยังไง

หลังจากนั้นหัวรถไปปักอยู่ตรงซอกต้นไม้

คนขับคนนั่งจะเอาออกมายังไง
ไอ้ที่ไปชนเป็นกำแพงโรงพักเก่าเลยนะฮะ
ค่ะแล้วเนี่ยคาอยู่ตรงต้นไม้
แล้วมันมืดด้วยเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปพยายามแหละ

แล้วจะเปิดประตูจะเอาตัวคนเจ็บออกมา

อำเภอศรีนครินก็ต้องเร่งช่วยเหลือเลย
คนขับรถซีวิกดำคันนี้คือนายอดิเทพรังศรี
ส่วนแฟนสาวที่นั่งมาด้วยกันข้างคนขับเนี่ยคือนางสาวไพรินค่ะ
แล้วดูสิกว่าจะเอาออกมาจากซีวิกคันนี้ได้

ใช่ค่ะคือจังหวะที่แบบไปคาอยู่กับต้นไม้

รถคันนี้เขาไปชนกำแพงที่อยู่บนถนนเพชรเกษมพัทธลุงตรังก่อนนะคะ

หัวรถลอยมาปักอยู่กับต้นไม้ตรงนี้ค่ะ

เพราะเหมือนกับว่าต้นไม้มันก็ขวางอยู่ใช่ไหม
เนี่ยเหตุการณ์นี้นะเจ้าหน้าที่ต้องตัดต้นไม้ออกก่อน

ผู้หญิงเนี่ยได้รับบาดเจ็บตรงสะโพกนะคะ

ทีนี้พอเจ้าหน้าที่มุดเข้าไปในรถ
ช่วยกันดึงตัวฝั่งผู้หญิงออกมา

ให้การกับเจ้าหน้าที่ได้อยู่นะฮะ
แล้วเขาก็บอกนะบอกว่ามากับแฟนสาว

แล้วฝนตกลงมาเห็นไหม
ที่รถก็ยังเปียกอยู่เลยคือฝนตกถนนลื่น
ตอนขับขับมาเนี่ยโอ้โหอยู่ดีมันก็ควบคุมไม่ได้
รถมันก็เลยเหมือนกับแบบเสียหลักอะค่ะ
ฉลับฉลับฉลับแล้วไปพุ่งชนแบบนี้เลยค่ะ รถบ้านเด็กตัง รถบ้านดังก็จะวัดอยู่นู่นลืนพอดี ถึงชะเลบ อืม ครับผม ชะเลบ ทางนี้เลย ชะเลบถึงกับมุนเลย ครับมาชะเลบกำกับผมการนี้เลย ครับถึงกับพุงเขาฟังฟังชายเลย
นี่ไงฉลาบแล้วก็พุ่งเข้าไปที่กำแพงโรงพักอย่างที่ว่า
เป็นโรงพักเก่าฮะตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นศูนย์อำนวยการจราจรแล้วนะฮะ
ทีนี้ถามว่าพอคนเจ็บนี้ช่วยออกมาได้แล้ว
โอ้โห ทุลักทุเลพอสมควรนะคะ
ออกมาแล้วก็ต้องปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะครับ